เมื่อวานนี้รายงานกันไปแล้วมีความคืบหน้าทั้งในฝั่งคดีที่ค้างไว้ของ
พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
แล้วก็ในกลุ่มของอดีตนายกยิ่งรัก

วันนี้ครับอดีตนายกยิ่งลักษณ์เขาก็มีการทวิตข้อความ
ประมาณสักช่วงสายเกือบเที่ยง
ทวิตข้อความยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจ

และบอกด้วยนะครับว่าจะทำให้ดีที่สุด
ขอกำลังใจจากบรรดาแฟนเพจจากบรรดาพี่น้องประชาชนด้วย
ที่จะมีการแถลงปิดคดีในช่วงต้นเดือนสิงหาคม
แล้วก็ฟังคำพิพากษาในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
โพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กครับทั้ง เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์
แสดงความเห็นหลังกรมบังคับคดีอายัดบัญชีธนาคาร สิบสอง บัญชี
เพื่อชดใช้ค่าเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าว
โดยบอกว่าสะท้อนถึงความพยายามต่างที่เสมือนสร้างเงื่อนไข
เพื่อชี้นำคดีก่อนที่จะมีผลตัดสินของสารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งในที่สุดรัฐบาลก็เลือกจะทำ
เพราะคิดว่ามีอำนาจจะใช้อำนาจอย่างไรก็ได้
รวมทั้งไม่รอคำสั่งของสารปกครอง
ที่ได้ขอให้ทุเลาการบังคับคดีเอาไว้
อดีตนายกยิ่งลักษณ์ยืนยันด้วยนะครับว่า
แม้จะถูกอายัดบัญชีธนาคาร
และกำลังจะถูกยึดทรัพย์สินทั้งหมด

และพร้อมยืนหยัดต่อสู้ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ

ผ่านการแถลงการปิดคดีด้วยวาจาต่อสาร
วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะทางด้านของนายนพดลเหลาทอง
ทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะ
ก็บอกว่าได้ยื่นคำร้องต่อสารปกครอง
เพื่อขอให้สารมีคำสั่งทุเลาการบังคับอายัดทรัพย์สิน

ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่ครั้งแรกสารปกครองกลางเคยยกคำร้อง
ตอนนี้กระบวนการอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองค่ะ
ซึ่งศาลยังไม่ได้กำหนดวันนัดฟังคำสั่ง
ด้านนายวัฒนาเมืองสู่แก่นำพักเพื่อไทย
ก็โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กอีกแล้วนะคะ
ก็บอกว่าการที่ประชาชนจะมาให้กำลังใจนั้น
ถือเป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูล
เพราะมากันเองไม่ได้มีใครจัดตั้ง

ยืนยันว่าตัวเองจะเดินทางไปให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ
ในวันแถลงปิดคดีและวันนัดฟังคำพิพากษาค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวนี้นะคะ
ก็ทำให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีก็ต้องออกมาย้ำอีกครั้งล่ะค่ะ
ว่ารัฐบาลไม่ได้สกัดกั้นมวลชนนะคะ
ที่จะมาให้กำลังใจด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แต่จะไม่ยอมให้มีการเกณฑ์คนเด็ดขาด
ขอให้ระมัดระวังการเคลื่อนไหวด้วยว่า
เคลื่อนไหวต่างต้องไม่ละเมิดอำนาจศาล
จุดยืนของรัฐบาลคือการยึดตามกฎหมาย
ยอมรับว่าเป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมืองค่ะ
ก็เลยต้องขอความร่วมมือประชาชนว่า
อย่าทำผิดกฎหมายหรือสร้างความวุ่นวายในเขตอำนาจศาล
เนื่องจากจะมีโทษที่รุนแรงกว่าปกติค่ะ อะไรที่มันเป็นความ
แย้งเบาๆลงบ้างช่วงนี้สถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ท่านก็บอกว่าเป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมืองผมก็เป็นห่วงยิ่งกว่าท่านนะผมเป็นห่วงที่ผมต้องบังคับใช้กฎหมายไง แล้วใครเดือดร้อนนะไอ้คนแกนนำเดือดร้อนบ้างไหมล่ะ กว่าจะกว่าจะดำเนินคดีได้นานไหมล่ะ แต่คนที่คุกก่อนคือใคร
ประชาชนโดนติดคุกก่อน ใช่ไหมนะเออสงสารประชาชนเขาบ้างสินะประชาชนก็ต้องห้ามใจตัวเองบ้างอย่าให้เขา อย่าให้เขาพาไปโน่นมานี่นะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวใครมาเนี่ยก็ต้องตรวจสอบที่มายังไง

เอารถไปขึ้นไปรับมาอย่างเงี้ยไม่ได้ ผมถือว่ามันผิดกติกาใช่ไหมเออ อย่าสร้างความวุ่นวายเลยนะเขตศาลเนี่ยระวังนะ มันโทษมันแรงนะอืม สิ่งที่นายกพูดเนี่ยสอดคล้องกันเลยครับกับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่บอกว่า ไม่ว่าจะ
เป็นพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณน้องชายของตัวท่านเอง หรืออดีตนายกยิ่งลักษณ์ถ้าหากว่าศาลตัดสินก็ต้อง
เคารพศาลเพราะส่วนตัวไม่เห็นด้วย ไม่เห็นว่าจะต้องไปปลุกระดมคนเพื่อจะอ
ออกมาเคลื่อนไหวในการกดดันศาล ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับบอกว่า
ชี้แจงไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด
ให้ลงไปดูแลสร้างความเข้าใจกับประชาชน

แม้การเดินทางมาอาจจะมีเจตนาดี
แต่บางทีก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นได้

ของทุกเรื่องสำหรับทุกคนครับ
คน ไม่ว่าใครทั้งสิ้นเลยนะครับ ยายมีตามมามีคดีความก็ไม่มีใครมาต้องมาเชียร์ให้กำลังใจหรอกเขาก็เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ระบบนั้นนะผมเองก็เข้าใจหรอกนะว่าว่าคุณมาคิดอย่างไร แต่ว่า เอาว่าเอาประเทศชาติเป็นหลักก่อน

ประธานกรรมการร่างรัฐมนูลบอกว่า
หากนางสาวยิ่งลักษณ์ถูกสารพิพากษาว่ามีความผิด
สามารถยื่นอุทธรณคดีได้ภายใน สามสิบ วัน
นับจากวันที่มีคำพิพากษาออกมา

ก็ต้องรอกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสารเป็นผู้พิจารณา

เพื่อให้กฎหมายบังคับใช้ก่อน

นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

ทุกคนจะยอมรับกระบวนการยุติธรรม
และไม่เชื่อว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะหนีคดี

ตามกระบวนการยุติธรรมมาโดยตลอด
มีรายงานจากฝ่ายความมั่นคงนะครับที่ติดตามความเคลื่อนไหวของมวลชนที่สนับสนุนนางสาวยิ่งลักษณ์อย่างใกล้ชิด
พบว่าที่ผ่านมาก็มีการนำมวลชนขึ้นรถบัสที่ติดป้ายหน้ารถว่ามาทำภารกิจอื่น
แต่ปรากฏว่ามวลชนกลุ่มดังกล่าวเนี่ยไปให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ศาลฎีกา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยกลุ่มที่ฝ่ายความมั่นคงเป็นห่วงที่สุดก็คือมวลชนที่อยู่ในจังหวัดแถบปริมณฑลที่จะเข้ามาให้กำลังใจในวันที่ตัดสินคดีนี้นะครับ